คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงสายสายที่ผ่านมาค่ะมีเหตุการณ์ที่ผู้ป่วยจิตเวชสามรายนะคะ
ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ห้องขังของโรงพักศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
คือต้องนำผู้ป่วยจิตเวชไปอยู่ในห้องขังก็เพราะว่าเตรียมจะส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ผู้ป่วยจิตเวททั้งสามรายนี้หนีออกมา แล้วมีสองในสามที่ไปขึ้นรถตำรวจที่จอดอยู่ในโรงพัก
แล้วขับหนีคือขับหนีข้ามจังหวัดอะตำรวจบอกว่าต้องขับรถไล่ตามไล่ล่าอยู่สามร้อยกิโลนะ

นี่ค่ะตำรวจสกัดจับนะคะ ผู้ป่วยจิตเวชสองคนที่อยู่ดีขึ้นรถตำรวจแล้วขับออกมาเลยอะ
เป็นรถกระบะตาโล่ของสถานีตำรวจภูทรศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี
ไปควบคุมตัวได้ที่สี่แยกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
โอ้โหตำรวจไล่ตามมาเป็นร้อยโลอะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ
เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงวันนี้นะคะตำรวจจับคนร้ายในรถตำรวจได้สองคน
คือนายนิคมอายุยี่สิบสี่ปีและนายสอนนารินอายุยี่สิบหกปี
คนมุงดูกันแบบโอ้โหด้วยอาการตกใจอะค่ะครับ
พันตำรวจเอกสานิตชัยชัยสถิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ก็มาร่วมสอบปากคำนะคะทั้งสองคนเขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ทั้งสองคนนี้พูดไม่ค่อยจะเข้าใจ
วกไปวนมาค่ะพูดไม่รู้เรื่องครับ
ก็สารภาพว่า ถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักศรีธาตุที่อุดรธานี
ก็เลยเนี่ยต้องส่งตัวกลับไปที่สพศรีธาตุให้ดำเนินคดีต่อครับ
พันตำรวจโทมนตรีแก้วปัญญารองผู้กำกับสภ.ศรีธาตุบอกว่า
ช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ ประมาณแปดโมงเช้า
นายอนุสรอายุยี่สิบแปดปีชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลหัวนาคำ
เขามีอาการทางประสาทอลวาดทำร้ายพ่อตัวเอง
ตำรวจก็เลยไปจับแล้วพามาโรงพักครับ
ถัดมาช่วงเที่ยงวันเดียวกัน
คือช่วงเที่ยงเมื่อวาน ตำรวจได้รับแจ้งว่านายนิคมอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นผู้ป่วยจิตเวทคลุ้มคลั่งอารวาสจะเผาบ้าน
ที่หมู่สี่ตำบลตาดทองเพราะว่าขาดยาอาการกำเริบครับ
ตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวมาไว้ที่โรงพัก อ่า
ป่วยจิตเวทรายที่สองแล้วนะมาอยู่ที่โรงพักอ่า
สักพักหนึ่งบ่ายสาม นายสอนนรินผู้ป่วยจิตเวช
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าโรงพักมาแจ้งความบัตรประชาชนหาย
ครับตอนที่นั่งสอบปากคำอยู่อะพูดวกไปวนมา
พ่อแม่และญาติก็เลยให้ตำรวจควบคุมตัวไว้ที่โรงพักก่อน
ก็เลยมีผู้ป่วยจิตเวทสามคนอยู่ที่โรงพัก อื้อหือ
ควบคุมตัวเอาไว้เตรียมจะส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษา
ในวันนี้เตรียมส่งโรงพยาบาลวันนี้ครับ
ก็เลยนำตัวทั้งสามคนไปควบคุมตัวเอาไว้ในห้องขังของโรงพัก
อยู่คนละห้องกันด้วยนะคะแยกขังกันเลยอะ
คือพยายามที่จะไม่ให้อยู่ด้วยกัน ใช่
เผื่อเดี๋ยวเกิดอารวาสทำร้ายกันเองจะยุ่ง อืม
อยู่คนละห้องนะฮะจากนั้นครับทุกผู้ชมครับ
สี่ทุ่มสิบนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมา นะฮะ ทาง เจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
เขาก็ได้รับแจ้งจากสิบเวรว่าผู้ถูกควบคุมตัวทั้งสามคน
หลบหนีออกจากห้องขังไปแล้ว นี่ฮะจากการตรวจสอบพบว่า อืม
นายสอนนารินที่ถูกคุมตัวอยู่ในห้องที่สองได้พังกรงเหล็กห้องควบคุมออกมา
แล้วไปปล่อยตัวนายอนุสรกับนายนิคมออกมาด้วย ไปเปิดประตูให้เพื่อนด้วย โอ้โห
นี่ฮะ จากนั้นนายสอนนารินไปหยิบกุญแจรถของตำรวจที่วางอยู่บนเบาะ
พร้อมกับนายนิคมไปกันสองคนส่วนนายอนุสรเนี่ย
เขาแยกเดินหายออกจากพื้นที่โรงพักไปอืม
ที่ตำรวจไปตามสกัดจับได้เนี่ยสองคนเนี่ยคือ
นายนิคมกับนายสอนรินนะ อนุสรเนี่ยเขาเดินหายไปเลยนะครับ ค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดในโรงพักนะครับ
แล้วก็พื้นที่โดยรอบตามเส้นทางหลบหนีแล้วก็มีญาติคอย
แจ้งเบาะแสด้วยพบว่านายสอนนารินขับรถตำรวจจากสพศรีธาตุไปที่บ้านลุงก่อน
บ้านลุงอยู่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสเกตแล้วก็ขับมุ่งหน้าต่อ
บอกว่าจะไปหาเพื่อนที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลรัชธานี
ตำรวจก็เลยไล่ติดตามสกัดจับนะฮะไปจับได้ที่อำเภอวารินชำราบ
จังหวัดอุบลรัชธานีรวมแล้วระยะทางจากสพศรีธาตุที่ก่อเหตุหนีมาเนี่ย
กิโลเมตรกว่า ขณะเดียวกันนะครับหลังจากคุมตัวมาสอบสวนเพิ่มนะ
ก็แจ้งข้อหาเพิ่มนะฮะคือทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหาย
แล้วก็ลักทรัพย์สินราชการด้วย โดนไปเลยนะฮะแล้วก็
ช่วงเย็นที่ผ่านมาก็จับได้อีกคนแล้วคือนายอนุสรที่ว่าแยกเดินไป
ก็ไล่ตามหาจนเจอฮะ ครบสามคน
แล้วทีนี้มันก็ต้องไปดูต่อว่าจุดบกพร่องช่องโหวเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ใช่ออกมาจากห้องขังได้ยังไงตั้งแต่คนแรก
ไปเปิดห้องขังให้คนอื่นออกมาอีกอย่างนี้แล้วไปเอารถตำรวจไปอีก
ตำรวจบอกว่าพังลูกกรงเหล็กออกมาเออมันพังง่ายขนาดนั้นเหรอ
แล้วคนที่เข้าหน้าที่ทำหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยในช่วงเวลานั้นเนี่ย
เออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ